กลับเข้ามาสู่รายการแม่บ้านประจันบาลนะคะ

วันนี้นะคะพี่กาวค่ะมีกาวทำตาสองชั้นนะคะ
ที่เปลี่ยนสาวหมวยให้ตาสวยหวาน
มาให้คุณผู้ชมได้แบบว่ามาทดลองกันนี่
อยู่ดีก็แบบว่าตาเป๊ะขึ้นมา
แต่พูดถึงเนี่ยไอ้สองตัวนี้มันต้องมือเป๊ะมากเลยหรือเปล่าอะ
มันถึงจะทาได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันลำบากเปล่า
ก็ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกไงคือลองก่อน

ค่อยลองกรีดลองกรีดดูนั่งหน้ากระจกนี่แหละลองดูลองสร้างเส้นตาไป

ไปปุ๊บเชื่อเลยว่าง่ายมาก
เราทำได้คุณผู้ชมก็ต้องทำได้

ดูป้าพิมสิแล้วง่ายจะตายเดี๋ยวป้าพิมก็ทำให้ดู
พิมเขามีตาสองชั้นอยู่แล้วถ้าป้าพิมแบบว่ามาเทสกับตัวเองเนี่ย

แหมแล้วใครจะให้ป้าพิมเทสอะป้าพิมเขามีนางแบบมาเป็นสาวหมวยตาชั้นดี
เดี๋ยวนี้ป้าพิมเขามีลูกทีม
ใช่เขามีตาชั้นเดียวมานะคะแล้วเดี๋ยวมาดูมาเทสทั้งสองยี่ห้อเลย
ว่าตัวไหนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างฉันจะเป็นขนาดไหนเนี่ยนะ
เอาอย่างนี้อย่ารอช้าไปดูป้าพิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ชื่อดังอันดับต้นๆของเมืองไทย เอาละค่ะสาวๆกลับมาอยู่กับพิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ทราบชื่อโปร
จากหน้าตาสีสันคุณสมบัติของเขากันไปแล้วเรียบร้อย
คราวนี้ถึงเวลานะคะที่เราจะมาทดสอบกันค่ะว่า
กาวทำตาสองชั้นตัวไหนนะคะ ที่จะให้ตาสองชั้นประหนึ่งว่าตื่นมาก็สวยเลย
เนรมิตนะคะให้ตาดูกลมโตมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับในวันนี้เนี่ยนะคะพิมไม่ได้มาคนเดียวค่ะ
เพราะถึงแม้ว่าพิมจะตาสองชั้นหลบในแต่ก็ยังพอมีสองชั้นอยู่บ้างนะคะ
แต่วันนี้เรามีน้องหมวยน้อยนะคะมาเป็นนางแบบให้เรานะคะ
ก็คือจะเป็นสาวที่มีตาแบบสองชั้นนิดนิดนึงอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเพิ่มชั้นให้ดูคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ
จะกลายเป็นสาวที่มีตาดูกลมสวยมากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจึงมีนางแบบมาด้วยนั่นเองค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวจากตรงนี้ไปนะคะพิมจะทดสอบนะคะ
กาวทั้งสองตัวนะคะลงบนดวงตาของน้องนะคะข้างละหนึ่งตัวนะคะ
เพื่อจะได้เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดเจนไปเลยค่ะ
ว่าตัวไหนให้ผลลัพธ์อย่างไรยังไงบ้างค่ะ
โดยที่เราจะเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะคือ
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องลองบนนางแบบของเรานะคะ
โดยที่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกนี้พิมจะทดลองนะคะ ลงบนเปลือกตาข้างซ้ายของนางแบบค่ะ
ไม่ควรจะเขียนขึ้นมาสูงถึงเบ้านะคะ
ให้เขียนประมาณเกินครึ่งหนึ่งมานิดนึง
แต่ให้สูงกว่าชั้นตาเดิมที่มีอยู่ค่ะ
หลังจากนี้นะคะก็คือจะให้นางแบบนั่งหลับตาไว้ก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวพิมจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองของเรานะคะ

เปรียบเทียบกันได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ
จะเป็นสีใสเลยนะคะคือจะมองจากระยะไกลระยะใกล้เนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากที่ตัวกาวเซ็ตและแห้งตัวแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะค่อยใสขึ้นเรื่อยนะคะเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้นะคะ
เดี๋ยวพิมจะใช้ใดเป่าผมนะคะแต่เปิดเป็นลมเย็นนะคะ
แล้วเป่าเพื่อที่จะได้เป็นการเร่งกระบวนการให้เสร็จเร็วยิ่งขึ้นค่ะ

อาจจะมองไม่ออกว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรยังไงนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้เธอลืมตาขึ้นช้าๆนะคะ
นางแบบคะกรุณาค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆให้เราดูนิดนึงนะคะว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงบ้างค่ะ
โอ้มีความแตกต่างจริงนะคะ

เป็นกาวทำตาสองชั้นชนิดน้ำเนื้ออะคริลิกนะคะ
ตัวนี้เนี่ยจากที่เห็นพื้นผิวด้านบนเนี่ยนะคะ
จะไม่มีความเหนียวไม่มีความหนึบใดๆทั้งสิ้น
แล้วยังสามารถค้ำนะคะชั้นตาให้ขึ้นไปสูง
เหมาะกับสไตล์สาวที่อาจจะตาหมวยมาก
ตาชั้นเดียว หรือว่าตาสองชั้นหลบในเนี่ยการเขียนอายไลเนอร์เส้นใหญ่เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้ว่าเขียนปุ๊บก็หลบหมดเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นการใช้กาวตัวนี้เนี่ยนะคะ
ตาดูหวานขึ้นโดยที่ไม่ต้องพึ่งศัล

เหมือนกับเป็นตัวที่ช่วยกำหนดหลังจากที่คุณใช้เป็นประจำแล้วก็เคยชินแล้วนะคะว่าระดับชั้นต่างเราสูงต่ำมากน้อยแค่ไหนนะคะใช้กดตรงจุดเดิมๆในแต่ละครั้งที่เราใช้ในทุกวันได้ด้วยค่ะ ก็ได้เห็นผลลัพธ์ชัดเจน
แล้วนะคะ บนดวงตาของนางแบบของเรานะคะ ว่าผลลัพธ์ของทั้งสองยี่ห้อเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นหากคุณกำลังมองหาหรือกำลังเลือกซื้ออยู่นะคะ แนะนำว่าเลือกให้ถูกแบบนะคะ เลือกให้ถูกต้องกับความต้องการ ก็จะได้ความสวยงามที่ออกมาตรงแบบที่เราต้องการพอดีเลยนะคะ เอาละค่ะ น้องอ๋อมน้องไอซ์คะสาวท่านไหนอยากจะ
ใช้รุ่นไหนหรือว่าชอบรุ่นไหนสไตล์ไหนเป็นพิเศษช่วยติดเรทให้ป้าพิมพ์ด้วยค่ะ เป็นยังไงล่ะทำข้างละแบรนด์ไปเลยให้มันเห็นชัดๆไปเลยนะว่าอันไหนดีกว่ากันสรุป ดีทั้งคู่ คืออันนี้เนี่ยเป็นอะคริลิกใช่ไหมมันก็จะมีความแข็ง แข็งใน่ การดามหนังตาเพราะว่าอย่าลืมนะคะบางคนหนังตาเยอะหนังตาน้อยไขมันที่ตาชั้นเราไม่เหมือนกันบางคนมาต้องการรับน้ำหดีทั้งคู่เลย ใช นักมากหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าดามไปแล้วไม่อยู่แล้วแบบ

จัดไปอย่าให้เสีย อันนี้ชอบมากแล้วอยากลองมากนี่ถ้าเป็นแบบว่าสาวตาชั้นเดียวจะ ใช้เลย เพราะมันเป็นแบบว่านวัตกรรมใหม่อะที่มันเป็นอะคริลิกอะ แล้วพอแห้งแล้วมันกลายเป็นฟิล์มแบบ มันมันรู้สึกว่าคือด้วยความที่หนังตาของเราเนี่ยมันก็เยอะนะ มันต้องเป็นอะไรแบบ อืม อืม นั่นเด็ เออ อืม
เนี้ยที่มันแบบรับน้ำหนักได้อะบางทีกาวกาวอย่างเดียวบางทีมันแบบ ไม่อยู่เนาะ มันจะแบบหล่นลงมา ใช่อันนี้ก็เลือกเหมือนกัน
ขอคิดดูก่อน ใช่ขอคิดดูก่อนเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ
เรื่องความเหนียวเขาก็ไม่เป็นสองรองใครเลยเพราะว่าเมื่อกี้ลองเทสแล้วเนี่ย
ตอนนี้ยังเหนียวหนึบอยู่เลย แต่ด้วยตาของเราไงอย่างที่บอกว่ามันมีความเป็นชั้นมีน้ำหนัก หนึบอยู่
และด้วยหัวแปลงเนี่ยมีความหนา คือจริงๆแล้วแปลงมันควรจะเส้นเล็กมาก
เพื่อที่เราจะได้กรีดไปให้มันเป็นเส้นเล็กเล็กเพราะว่าพอเราใช้ผู้กันใหญ่นะคะ
ไอ้หัวเนี้ยแล้วเรากรีดไปอะแล้วมันมันก็มันมันจะทำให้มันเลอะเทอะอะ
มันแบบใหญ่เท่ากับกรีดใหญ่กว่าอายไลเนอร์อีกมั้งถ้าอันเนี้ย ที่พี่กาวเลือกอะ
พี่กาวว่ามันเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ต้องการชั้นตาหนาวเกินไป
บางวันอาจจะแบบชั้นตาแบบเล็กน่ารักเหมือนหมวยหน่อยก็ได้
เรื่องความเหนียวอะให้แต่ที่ไม่เลือกเนี่ยขอคิดดูก่อนเนี่ย
เพราะว่าพู่กันมันเป็นพู่กันไซส์ใหญ่ต้องหาไม้จิ้มฟันมาจิ้มกาวแล้วก็วาดแทน
ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมก็ลองดูนะคะชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูนะคะ
แต่รับรองว่าทั้งสองแบรนด์นี้เนี่ยก็เลิศทั้งสองแบรนด์เลย อืม ค่ะ
วันนี้เรียกได้ว่าเอาใจสาวหมวยสุดฤทธิ์สำหรับตัวแรก
ส่วนแม่บ้านไอซ์ขอคิดดูก่อนอีกนิดนะคะ ก็แหมรายเนี้ยเขาอยากได้แปลงเล็กกว่านี้เท่านั้นเองล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหเบรกนี้นะคะเราเอาใจสาวหมวยกันไปยกใหญ่เลย
ช่วงหน้าจ้าเป็นนุ่มตีบ้างดีกว่า หรอแล้วไม่ต้องทำเสียงสูงอะ
เราก็ต้องระลิกลีบ้างเพราะว่าตอนนี้นะเขาเป็นที่แบบว่าฮอตมากเลยในกลุ่มเก้งกวาง